ดังนั้นเป็นประจำทุกๆปีที่เมืองไทยของเราก็จะมีการจัดงาน
ปีนี้เนี่ยจัดงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน

เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ด้วยพระอาจริยะของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ในเรื่องของการพัฒนาดินผ่านโครงการต่างๆทั้งการแกล้งดินนะคะ
เพื่อพลิกฟื้นดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถทำการเกษตรได้อีกครั้งนะคะ
ทำให้สหประชาชาติมีการรับรองให้วันที่ห้าธันวาคมของทุกปี

พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานวันดินโลกปี สองพัน
ในหัวข้อดินและถั่วเกื้อกูลชีวิต
เพื่อให้สอดคล้องกับปีสากลแห่งถั่วเมล็ดแห้ง
สหประชาชาติได้กำหนดขึ้น
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนัก
รู้ถึงความสำคัญของเมล็ดถั่วแห้ง
ถั่วเขียวถั่วขาวและถั่วแดง
ซึ่งเป็นแหล่งอาหารโปรตีนวิตามินและเกลือแร่

และปลูกได้ในพื้นที่แห้งแรงที่มีน้ำน้อยค่ะ

ที่มีคุณค่าทางโภชนาการของประชากรโลก
ทำให้มีความสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหาร

โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาค่ะ

จะมีนิทัศกาลต่างๆเพื่อน้อมรำลึกถึง
พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน
ทรงมีต่อการพัฒนาที่ดินของประเทศ
เพื่อให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
และเพื่อสานต่อการพัฒนาที่ดินของประเทศ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการแก้ไขพื้นดิน
ไม่เหมาะสมในการทำการเกษตรได้มากกว่า สี่สิบ ล้านไร่
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ได้ส่งเสริมสนับสนุนการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว
จัดในพื้นที่ภาคใต้และภาคกลางใน ยี่สิบ จังหวัด
พื้นที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่
ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกย่าแฝกพื้นที่ แปดแสนไร่
พัฒนาที่ดินเข็มโดยปรับรูปแบบแปลงนาจัดทำระบบระบายน้ำ
และปลูกไม้ยืนต้นทนเข็มพื้นที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ไร่ค่ะ
ในพื้นที่ภาคอีสานทั้ง สิบหก จังหวัดนะคะ
และปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยพืชสด
พื้นที่ แปดแสน ไร่ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
โดยสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จำนวน สี่พัน ตันค่ะ
เช่นปอเทืองถั่วพุ่มดำและก็ถั่วพ้า
นอกจากนี้นะคะกรมพัฒนาที่ดินยังได้เตรียมเมล็ดพันธุ์เอาไว้
เป็นเมล็ดปอเทืองเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรรายละห้ากิโลกรัมค่ะ
เพื่อนำไปปลูกหลังการทำนาข้าวนะคะ

รายงานจากศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนค่ะ